คุณผู้ชมมาดูที่ปลาจีนบุรีค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าไปพบจระเข้ขนาดใหญ่มันมานอนอาบแดดอยู่ริมคลองชลประทานบ้านโคกป่าแพงหลังวัดป่าวัดโคกป่าแพงหมู่เจ็ดตำบลกบินอำเภอก
๒เมตรเสร็จภารณ์เที่ยวไปมันแล้วถูกแม้ก็ต้องนำตัวมันไปปฐมพยาบาล
มันบาดเจ็บนะเนี่ยแล้วพาไปอยู่ที่ควรจะอยู่
ซึ่งไม่ใช่ที่ที่ชาวบ้านเขากลัวกันแบบนี้

ชาวบ้านเขาลงไปเล่นน้ำเป็นคลองส่งน้ำ

แต่ก็จับง่ายนะไม่ต้องถึงขั้น